รัฐบาลเนี่ยไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับเขาหรอก

อย่าไปยุ่งเป็นคุณลุงรู้ทุกเรื่อง

เป็นได้สามเดือนเกิดพฤษภาธมิน

ที่ได้ดีตลอดกับการปฏิวัติ

ทหารต้องบอกว่ายังมีความขัดแย้งอยู่

นี่มีผีทักษิณอยู่

จนมาถึงวันนี้ถูกยุบถูกเปลี่ยนชื่อไม่รู้กี่ครั้ง
กลุ่มนี้มาโดยความสำเร็จ
จากหัวคิดมันสมองของคุณทักษิณ
คือการที่คุณพลเอกประยุทธ์อยากจะกลับเข้าการเมืองไม่ผิดนะคะ
แต่คุณต้องไม่ทำตัวเป็นกรรมการ
เพราะว่าไม่อย่างนั้นมันจะเป็นการแข่งขันที่
เกิดผลของการแข่งขันที่บริสุทธิ์ยุติธรรมได้ไง
ต้องไม่มีม สี่สิบสี่ ระหว่างการเลือกตั้งแล้ว